เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องคนนึง

เขาเป็นช่างซ่อมช่างยนต์
แล้วเขาต้องหาเงินมา
เพื่อรักษาเรื่องอาการก้อนเนื้อที่หน้าอกเขา

สุดท้ายเขาเจอคนจะมาซื้อมอเตอร์ไซค์จากเขา

แต่เอาแบงค์ปลอมมาซื้อ

เนี่ยทำไมถึงทำกับน้องเวฟแบบนี้
น้องเวฟเนี่ยนะคะเป็นนักศึกษาแผนกช่างยนต์
อยู่ปวชหนึ่งปีหนึ่งวิทยาลัยในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนี่แหละค่ะ
แล้วไปกับแม่เลยเนี่ยแม่นั่งอยู่ข้างน้องเวฟ
แล้วเอาแบงค์ปลอมมาให้นักข่าวดู
เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยคือหลังจากที่
หลังจากที่เอ่อเอาเอามีคนอะนะเอามอเตอร์ไซค์ ครับ
เหมือนกับคนคนนั้นเขาสนใจมอเตอร์ไซค์
แล้วน้องเอามอเตอร์ไซค์นี้ไปขายเป็นมอเตอร์ไซค์เก่าแหละ
ซื้อแบบโครงรถมาฮอนด้าเวฟสีบอลเงินเนี่ยแหละค่ะ

ทีนี้น้องจะเอาเงินไปขายรักษาอาการป่วย

ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งปรากฏว่ามีคนสนใจเข้ามาทักอ่า
เหมือนกับแบบเป็นผู้ชายอะ
แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์นี้พี่เบิร์ต
พอฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นผู้ชายนะ

ทักมา บอกว่าขอซื้อได้ไหมแปดพันสนใจ
นะถ้าน้องเวฟขับมาส่งที่บ้านพี่
ขี่มาส่งที่บ้านพี่อยู่ต่างอำเภอนะพี่จะจ่าย

ก็เลยตกลงกันไปตกลงกันมาครับ
เย็นวันนั้น ยี่สิบสอง ตุลาคมที่หน้าวิทยาลัยการท่องเที่ยวอำเภอเพล
พอมาถึงเวลานัดหมายน้องเวฟเนี่ยมาพร้อมกับพี่ชาย
ขี่รถมาที่ที่นัดกันคนที่ติดต่อขอซื้อรถเป็นผู้ชายครับ
มากันสามคนมีรถกระบะมารับรถด้วย
ตอนนั้นไม่ได้สังเกตป้ายทะเบียนกำลังโอ้โหดีใจจะขายรถได้
นะฮะผู้ซื้อธนบัตรนะครับผู้ซื้อเนี่ยนำธนบัตร
ฉบับละหนึ่งพันบาทออกมายื่นให้หมื่นนึงนะครับ
แล้วก็ยกรถขึ้นรถกระบะไปต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันนะครับ
เพื่อเอาเงินที่ได้หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยจะไปเข้าตู้เติมเงิน
เครื่องไม่รับฮะเครื่องคืนมาคายทิ้งคายทิ้งคายทิ้งมา
เอามาดูเอ้าแบงค์พันธุ์
แบงค์พันสิบฉบับเลขมันเหมือนกันหมดเลยว่ะ
มันจะเป็นไปได้ไงกลับมาบ้านร้องไห้
เสียดายรถนะฮะ ครับ แบงค์ปลอมไง
ขณะที่นางยุภานะครับแม่ของน้องเวฟนะฮะ
เล่าบอกว่าพอทราบเรื่องครับสงสารลูกมากเลย
เวฟมันก็เด็กขยันนะนะตั้งแต่พ่อตายก็อาศัยอยู่กับตากับยาย
ส่วนแม่เนี่ยก็ไปทำงานต่างจังหวัดส่งเงินให้ลูกเรียนนะครับ
ไม่นานตาก็มาตายไปอีกคนนึง
เวฟก็อยู่บ้านดูแลยายไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับ
แม่อยากจะฝากบอกเลยแบงค์ปลอมระบาดนะ
ตอนนี้นะหลายพื้นที่เมื่อวานผมอันนี้อันนี้ที่ไหนนะ
อุดร อุดรเมื่อวานนี้มีที่บ้านเข้า นะฮะชัยภูมินะ ค่ะ
ตอนนี้อีสานระบาดมากนะแบงค์พันธุ์ระวังดูให้ดีครับ ครับ